สถานการณ์ในต่างประเทศซึ่งเป็นข่าวสำคัญประจำวันนี้
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะเป็นสถานการณ์การทำรัฐประหาร
โดยกองทัพเมียนมาร์ในประเทศเมียนมาค่ะและสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ทำให้กองทัพเมียนมาร์ควบคุมตัวนางองซานซูจี
รวมถึงผู้นำรัฐบาลต่างๆเนี่ยนะคะและควบคุมตัวตอนนี้อยู่ที่บ้าน
ไม่มีการเคลื่อนไหวใดมีการตัดสื่อทั้งหมดนะคะ
ทำให้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพม่าตอนนี้ทั่วโลก
ถ้าจะเข้าไปมองมันยากมากตอนนี้ คือมองไม่เห็นเลยใช้คำนี้ก็ได้
ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสเรื่องนี้ออกมาพักนึงแล้วว่า
จะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ซึ่งจริงทางเมียนมาเองก็มีการปฏิเสธกระแสข่าวนี้มาตลอด
จนกระทั่งเมื่อเช้านี้เอาจริงตื่นมาตกใจเลยนะ
แท็กรัฐประหารขึ้นเทรนด์แล้วก็กลายเป็นว่าอยู่มีการทำรัฐประหารเฉยเลย
มันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจากข่าวลือเนี่ยนะคะ แล้วทางผู้นำของ
กองทัพเนี่ยนะคะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยาวมากค่ะ

ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเมียนมาร์หนึ่งปีนะคะ
และประกาศยึดอำนาจรัฐบาล
หลังจากที่ช่วงเช้าของวันนี้ค่ะกองทัพเมียนมาร์
บุกเข้าไปควบคุมตัวนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ
รวมถึงประธานาธิบดีอูวินมิน
และแก่นำคนสำคัญหลายคนของพักสันนิบาตแห่งชาติ

โดยสถานีโทรทัศน์เมียวดีของเมียนมานะคะ
ได้นำเสนอข่าวค่ะบอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่มีการยึดอำนาจรัฐบาล
ภายใต้การนำของนางองซานซูจี
บอกว่านางองซานซูจีล้มเหลวในการตรวจสอบข้อกล่าวหา
เกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งทั่วไป
ซึ่งมีขึ้นพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เองนะคะ
การยึดอำนาจรัฐบาลเมียนมาร์นั้นสอดคล้องกับข่าวลือค่ะ
เพราะว่าที่สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวลือว่า
ทัพเมียนมาร์อาจจะก่อรัฐประหาร
หากไม่มีการตรวจสอบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งทั่วไป
คว้าชัยชนะได้เป็นสมัยที่สองนะคะ
ทำให้มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล

ท่ามกลางข้อกล่าวหาว่ามีการทุจริตการเลือกตั้ง
ประชาชนบางส่วนถูกตัดสิทธิ์การลงคะแนนเสียง
ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าการก่อรัฐประหารยึดอำนาจในครั้งนี้
เสมือนการยุติบทบาททางการเมืองของนางองซานซูจี
เพราะว่าตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ที่พักเท่านั้นนะคะ

กรุงขออภัยนะคะที่นครย่างกุ้งเงียบเหงาค่ะ
สื่อสารในประเทศเช่นอินเตอร์เน็ต
โทรศัพท์มือถือถูกตัดขาด
รวมถึงสถานีวิทยุท้องถิ่นออกอากาศไม่ได้นะคะ
โดยประชาชนสามารถเปิดดูโทรทัศน์ได้
แต่ช่องที่ถูกนำเสนอเป็นช่องของกองทัพเท่านั้น
อกจากนี้ยังมีรายงานประชาชนค่ะ
เพื่อที่จะกดเงินซื้อของใช้ที่จำเป็นมากักตุนไว้ค่ะ

มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น

และสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูลได้
อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เป็นชนวนเหตุของการตัดสินใจรัฐประหาร

แล้วก็มีการออกแถลงการประนามการก่อรัฐประหารของกองทัพด้วยนะคะ
นายอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติ
ออกมาเรียกร้องให้ผู้บัญชาการกองทัพเมียนมาร์

ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการทำลายการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยในเมียนมาค่ะ
ออกมาแสดงความกังวลต่อสถานการณ์การเมือง
โดยยืนยันบอกว่าออสเตรเลียจะจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แม้จะยังมีข้อมูลไม่มากเพราะระบบการสื่อสารในเมียนมาร์ถูกตัดขาด
และขอแสดงจุดยืนในการต่อต้านการกระทำที่กระทบต่อผลการเลือกตั้ง
และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยึดมั่นในบรรทัศน์ของประชาธิปไตย
คือทั่วโลกเนี่ยเขามีความหวังใจเนาะ
ตั้งแต่เมียนมาเริ่มมีการเลือกตั้งตั้งแต่ปล่อยตัวองซานซูจี
มีการเลือกตั้งและเริ่มมีการปฏิรูประบอบประชาธิปไตย
หลายคนก็คาดหวังว่าครั้งนี้แหละเมียนมาร์จะทำได้
แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บหลายคนก็กลัวว่ามันจะย้อนกลับไปอีรอปเดิม
กลับไปเป็นเหมือนการปกครองเดิมอีก
ลักษณะมันจะเหมือนวนไปวนมาอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นความเป็นห่วงของนานาชาติเนี่ยนะคะ ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่ได้รับผลกระทบกับประเทศไทย
นี่คือภาพที่ด่านนะคะด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง

หลังจากช่วงเช้ามีข่าวรัฐประหารออกมา
สภาพคือสินค้าตกค้างนะคะ
แม้ว่าจะเปิดให้รถผ่านข้ามแดนได้
แต่การตรวจสอบยากมากขึ้นค่ะ
รถก็จะชะงักเป็นช่วงสั้นแบบนี้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องรอดูสถานการณ์ตลอดนะคะ
ทหารเมียนมาร์ก็มีการเข้ายึดจังหวัดเมียวดีด้วย
โดยมีกองกำลังส่วนกลางเข้ามาควบคุม
แต่หลังจากนั้นด่านก็เปิดให้รถสินค้าเข้าออกตามปกติ
มีสินค้าเยอะแยะมากมายนับร้อยนะคะรอข้ามแดน
ส่วนช่องทางธรรมชาติท่าเรือผ่อนปลนตลอดลำน้ำเมย
ทหารเมียนมาร์สั่งห้ามบุคคลและสินค้าห้ามเข้าเด็ดขาดค่ะ
โดยมีกองกำลังติดอาวุธประจำแนวชายแดน
ประธานหอการค้าจังหวัดตากนะคะได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าตอนนี้เอง
นักธุรกิจส่งออกกำลังหวาดภาวะค่ะ
กลัวทหารเมียนมาร์จะสั่งปิดชายแดนที่ผ่านมาหนึ่งปี
หลังจากประสบกับโควิดสิบเก้าระบาด
ส่งผลให้ยอดส่งออกที่จังหวัดตากลดลงกว่า สองหมื่น ล้านบาท
หากครั้งนี้มีการปิดด่านจะกระทบการส่งออกเป็นอย่างมากนะคะ